แต่ว่าพูดถึงการแข่งขันที่แบบมีสีสันการเต้นแบบนี้
นึกอีกที่หนึ่งนึกถึงที่หนึ่งค่ะที่มหาสารคามนะ
เขามีประเพณีหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่าคนที่จะมาร่วมงานนี้นะ
ต้องแต่งกายให้จัดจ้านจัดเต็มแต่แต่งกายมาอย่างเดียวไม่พอคุณ
คุณก็ต้องเอาลีลาลวดลายมาด้วยจะได้เรียกได้ว่าโดดเด่นเป็นสง่ากลางทุ่งนาค่ะ
ทุ่งนาเนี่ยนะ ทุ่งนาแดนนี้
ช่างมีความหมาย ตอนนี้มีต้นกล้ามากมายเตรียม จะปักดำกันแล้วตอนนี้ค่ะเขากำลังจะเริ่มโครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เออ ทำไมคะ อา ค่ะสุดยอด
ในพื้นที่ขามเรียง อยู่บริเวณด้านหลังโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองอะ
ทำพิธีเปิดกันไปนะคะเพราะว่านี่คือโครงการประเพณีลงแขกปักดำนา
จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบเจ็ด พรรษา

มีคณาจารย์บุคลากรนิสิตนักเรียนมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาร่วมงานกว่าห้าร้อยคน
ครับ แล้วก็มาร่วมกันปักดำนาบนเนื้อที่กว่าสิบไร่
แต่อย่างที่เกริ่นไปค่ะว่าการที่จะมาลงแขกดำนาครั้งนี้มาธรรมดาได้ยังไง
ต้องมาแบบจัดเต็ม จัดเต็มแบบไหนล่ะจ๊ะ
ก็แบบอย่างนี้ยังไงเล่าใส่ชุดมาเลยค่ะ
ใส่ชุดแฟนซีเอาแบบว่าสวยก็ได้เอาแปลกก็ดี
เอาเก๋ก็ไม่ว่ากันนี่

ไปแข่งวิ่งกันที่นั่นตอนนี้ก็มีแต่แรงคนทั้งนั้นนะจ๊ะ
เห็นไหมแต่ว่าก่อนที่เขาจะลงมาร่วมกันดำนา

เด้งดีจริง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดา เอ้ยเพิ่งน่ะ
เพิ่งหลังเพิ่งวาบวาบนะจ๊ะ
คือจะดำนามันต้องแบบว่ากล้ามเนื้อดี
จะต้องบอกว่าเคลื่อนไหวร่างกายได้ดี
อย่างที่บอกไปโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
เห็นแบบนี้แล้วเอาเป็นว่าให้น้องเขาโชว์สเต็ปกันเต็ม
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันหน่อยจ้า

อันนี้ก่อนจะลงดำนานะคุณคะ

ใส่ซะแบบว่าเต็มแรงเต็มเหนียว
ยังมีแรงเหลือไงยังไม่ได้ดำนา
อันนี้พอไปดำนาปุ๊บก็ยังเต้นได้อยู่

เต้นไปดำไปโอ้โหสนุกสนานคลึกครื้น
คือก็เป็นอีกหนึ่งประเพณี

คือประเพณีการลงแขกดำนาก็คือการร่วมแรงร่วมใจกัน
คนในชุมชนมาร่วมกันดำนาจะได้เสร็จไวนะ

กับอีกหนึ่งประเพณีก็เหมือนกับกิจกรรมของน้องนิสิต
นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม

เพื่อสร้างความรักสมัครสมาธิสามัคคี

ได้โชว์ความสามารถได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ
ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้เห็นไหม
เป็นสิ่งที่ลงตัวแล้วก็ดีงามมาก

ต้องจำจริงถ้ามีโอกาสอยากจะไปร่วมวงด้วยมาก

ยังไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าคิดแล้วว่าจะเต้นท่าไหน
เรื่องนี้คือแบบว่าได้เลยถูกไหมไม่ต้องคิดเลย

คุณต้องบอกว่าคือเขาเป็นเรื่องของการดำนาเนี่ย
มันก็เป็นการอนุรักษ์ให้เยาวชนเด็กรุ่นใหม่อย่างนี้
เขารู้จักวิธีการปลูกดำนาหวานกล้าใช่ไหม
แล้วก็เป็นการสืบสารอนุรักษ์เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของไทย
อย่างลงแขกเกี่ยวข้าวหรือดำนากันด้วย
และก็เป็นการผสมผสานให้เด็กรู้สึกมีส่วนร่วม

จริงค่ะเป็นกิจกรรมดีที่เขามีต่อเนื่องนะทุกปีเลยนะคะ
เดี๋ยวปีหน้าจะฮอตขนาดไหนเอาเดี๋ยวรอดูกัน
มีโอกาสจะไปดำด้วย